คุณผู้ชมครับวันนี้เริ่มต้นด้วยเรื่องราวในวงการพระสงฆ์หน่อยกันแล้วกันนะฮะ
คือช่วงนี้นี่มีเพจต่างออกมาแชร์ข้อมูลแบบโอ้โหถี่ยิบเลยทีเดียว

นี่เขาบอกปลาท่องโกค่ะนี่ล่าสุดบอกปลาท่องโกนะฮะท่านผู้ชมครับ
สองรูปนี่รูปนี้นะฮะคนสองคนกำลังนอนกอดกายกันอยู่ เหมือนปลาท่องโก
คือตอนแรกได้ยินคำว่ามนรักปลาท่องเกาะก็คิดในใจว่ามันเกี่ยวกันยังไง

คือชิดกันแล้วก็สีมันคล้าย

สีมันคล้ายนี่นะฮะคนหนึ่งก็สวมใส่อังสะนะครับ
อ่านี่ฮะอีกคนนึงก็ ด้านบนนี้ไม่ใส่อะไรนะฮะแล้วก็ซุกหน้าอยู่แบบนี้นะฮะ
คือคาดว่าเป็นพระนะทั้งคู่นะครับ
อ่าไม่รู้ใครหลวงพี่ใครหลวงน้องนะฮะ
ท่านผู้ชมครับเราไปตรวจสอบให้แล้วนะครับ
ตกลงผู้ที่อยู่ในรูปเนี่ยเป็นพระจริงนะฮะ
โอ้โหเป็นพระจริงนะครับ
พระทั้งสองรูปนี้นะครับคือแม่
หนึ่งในสองก็นี่ฮะ ทำแบบนี้กันอยู่แล้วก็มันมีมีรูปอีกนะฮะ
หนึ่งในสองเนี่ยฮะหนึ่งในพระเนี่ยมีภาพที่โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ
แต่งตัวด้วยการสวมเสื้อสีขาวใส่วิกผม
บางครั้งก็สวมเสื้อผ้ากางเกง แล้วก็ไปเที่ยวทะเลนี่ใส่วิกนะฮะนี่ใส่วิกนะครับ
นี่ ไปเที่ยวทะเลโอ้โหมีโพสต์ด้วยเห็นไหม โอ้โหนี่โพสต์ท่าแบบว่าจัดเต็มนะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือเอามาโพสต์ในโซเชียลซึ่งก็ดีแล้วล่ะนะ
ถ้าเขาไม่โพสต์ในโซเชียลป่านี้เราคงไม่รู้ว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
พร้อมกับบอกว่ามนรักปลาท่องโก
ภายใต้วงแขนที่ความหวานขัดใจชาวพุทธ

มันขัดใจชาวพุทธนะอย่างนี้นะ

คุณอยากจะทำแบบนี้ก็ไม่มีใครว่าหรอกใช่ไหม
ถ้าคุณไม่อยู่ในผ้าเหลืองไง นี่เห็นไหม
ท่านผู้ชมครับชาวเน็ตก็แสดงความคิดเห็นกันเยอะนะครับทุกผู้ชมครับ
ล่าสุดนะฮะหลังจากทราบพิกัดมาเนี่ย
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับ
เพราะว่าทราบพิกัดมาว่าพระที่อยู่ในรูปเนี่ย
อยู่ที่วัดเขาวงพระจันทร์ตำบลห้วยโป่งอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลบบุรี
ไปถึงนี่ฮะนอกจากเจอท่านจ้าวาดวัดเจอตำรวจด้วย

เจ้าคณะอำเภอโคกสำโรงท่านก็มาเจ้าคณะจังหวัดลบบุรีก็มา
นายอำเภอโคกสำโรงก็มา
รักษาการผอสำนักพุทธจังหวัดลบบุรีก็มา
มาตรวจสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะ
พระธวัชชัยสิริธโชธนะครับท่านเป็นจ้าวาดวัดเขาวงพระจันทร์นะครับ
ท่านบอกว่าเอาเห็นภาพแล้วนะตามโพสต์เนี่ย
พระที่อยู่ในภาพยอมรับว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยเป็นพระจริง
ชื่อพระธนสรรอายุสามสิบปีนะครับแต่เป็นพระในสังกัดวัดสาคอนสุนประชาสรรค์
ซึ่งอยู่ที่กรุงเทพ แล้วมาช่วยงานประจำปีที่วัดเขาวงพระจันทร์
ที่ลบบุรีเนี่ยเมื่อยี่สิบสองมกราถึงสิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนี่แล้วมาช่วยงานที่วัดแล้วก็กลับออกไป
คือความจริงแล้วเนี่ยงานที่วัดเนี่ยคือยี่สิบสองมกราคมถึงห้ากุมภาพันธ์
แต่พระธนสลันเนี่ยขออยู่ต่ออีกหนึ่งสัปดาห์ก็เลยอยู่ถึงสิบสองกุมภาพันธ์
แล้วก็ออกไปแล้วเพิ่งออกไปเมื่อวานคุณอรัชพร

นี่ฮะแล้วภาพเนี่ยมันก็เลยถูกเผยแพร่ออกมาในวันนี้
จ้าวาดวัดที่ลบบุรีนะฮะ
ก็คือวัดเขาวงพระจันทร์เนี่ยท่านบอกว่า
พระธนสลันเนี่ยมาช่วยงานที่วัดแห่งนี้เนี่ยเป็นครั้งที่สองแล้วนะ
อยู่เนี่ย เท่าที่ตรวจสอบมันคือภาพเก่า อ่าไม่ได้เกิด ค่ะ
ขึ้นที่วัดเขาวงพระจันทร์แห่งนี้ด้วย ไม่รู้เขาไป ค่ะ
กระทำที่ไหน ค่ะ อ๋อไม่ใช่ภาพที่วัดใช่ไหมครับ พระรูปหนึ่งอะค่ะที่มีความใกล้
กับพระอีกรูปหนึ่งเป็นพระที่วัดเราหรือไม่คะตรงนี้ อ่าไม่ใช่นะ ค่ะ
ท่านมาช่วยงานประจำปี ที่เขาวง สิบห้าวันท่าน
ก็จะมาก่อนงานก็จะมีการลงชื่อ ลงชื่อก็มา
ช่วยงานมาปฏิบัติหน้าที่แต่ละจุดมาช่วยงานที่เขา
พอเสร็จงานท่านก็กลับที่นี่เขาวงพระจันทร์
จะมีทุกปีมีพระมาช่วยงาน ท่านก็จะมาลงชื่อลง
ชื่อเสร็จก็ให้ปฏิบัติหน้าที่ตามจุดต่างต่างอ่า
พอเสร็จงานสิบห้าวันเสร็จงาน ทางวัดก็จะ ถวายปัจจัยเป็นค่า
ท่านเจ้าคณะจังหวัดลบบุรีนะครับ
พระเทพเสนาบดีนะครับท่านก็เลยโทรไปหาท่านเจ้าวัด
วัดสาคอนสุนประชาสรรค์ที่กรุงเทพนะฮะ เพื่อจะถาม ค่ะ
เออตกลงพระในรูปเนี่ยพระธนสรรเนี่ยสังกัด
วัดสาคอนสุนประชาสรรค์ที่กรุงเทพจริงไหมทางเจ้าวาด
วัดสาคอนสุนประชาสรรค์ท่านก็บอกว่าใช่นะฮะพระธนสลัน
สังกัดวัดนี้จริงนะฮะแต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าไปจำวัด
อยู่ที่ไหนแล้วค่ะอ่าเพราะว่าออกจากวัดที่กรุงเทพไปตั้ง
นานแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยฝากบอกญาติโยมหรือว่าวัด
ต่างนะครับถ้าเจอพระรูปนี้นะฮะ ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่
ที่เกี่ยวข้องแล้วก็จับศึกได้ทันที เพราะถือว่าแม้จะ
ไม่ถึงขั้นปราชิกเพราะเรายังไม่เห็นว่าเขาเขาไปทำอย่าง
อื่นนอกเหนือจากไอ้แบบกอดจูบอย่างนี้หรือเปล่านะแต่มัน
โลกะวัชชะอย่างหนักเลยผมว่าสังคมไม่ยอมรับชาวบ้านไม่
นับถือไม่กราบไหว้อยู่แล้ว ใช่ค่ะเอา